ท่านผู้ชมครับวันนี้นายกอบตกะเปียดนะฮะในพื้นที่
อำเภอชวางจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยแล้วก็คณะกรรมการของวัดเพ็ญญาติด้วย
นำเงินสดหกแสนบาท ที่กาโตะหรือว่าอดีตพระกาโตะ
เขาอ้างว่าเขายืมวัดไปก่อนอ่าแล้วก็เอามาคืนเนี่ย
ตอนที่เอาไปใช้เคลียร์เรื่องของสาวตองกับเรื่องของสื่อมวลชนอะไรที่จะให้พระคนกลางพระดอนเนี่ยเอาไปเคลียร์ให้เนี่ย
เอามาคืนเมื่อวานวันนี้เอาไปฝากแบงค์เหมือนเดิมแล้ว
นี่ฮะเอาไปเข้าแบงค์เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับหกแสนบาทนะฮะ
บัญชีวัดเพ็ญญาติตอนนี้เนี่ยมีการอัปเดตสมุดบัญชีนะคณะ
กรรมการวัดเพ็ญญาติก็โชว์ให้ดูเลยบอกนี่พอเอาหกแสนที่กาโตะเขาบอกเขายืมไปมาคืนเนี่ย
เอามารวมกับเงินเดิมที่มีอยู่ตอนนี้บัญชีวัดเพ็ญญาติมีเงินฝากอยู่หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นเก้าร้อยหกสิบหกบาทกับอีกสี่สิบสตางค์
นี่ครบถ้วนตรงนี้นะครับ
นายบำรุงยอดมณีนายกอบตกะเปียดบอกว่า
หลังจากนี้ก็ถือว่าหมดหน้าที่ของตัวของคุณบำรุงแล้ว
ในฐานะนายกอบตที่เข้ามาดำเนินการเรื่องนี้ให้นะครับ
ส่วนเรื่องการแต่งตั้งคณะกรรมการวัดชุดใหม่ก็เป็นหน้าที่ของคณะกรรมการชุดปัจจุบัน

เมื่อก่อนนี้มีอยู่สามชื่อเรื่องของบัญชีวัดที่ดูแลอยู่ต้องเบิกสองในสาม
แต่ตอนนี้ทางอดีตพระกาโตะเขาไม่อยู่แล้วเขาศึกแล้วเนี่ย

เจ้าคณะอำเภอก็เมื่อเช้าผม นำเงินข้าวเสร็จ
ผมก็ถ่ายเอกสารแบบนี้นะครับเดี๋ยวที่เห็นนะ
เอาไปให้กับเจ้าคณะอำเภอ เพราะว่าเมื่อเมื่อวานอะ
เจ้าคณะอำเภอก็สั่งการว่า เอาเงินเข้าบัญชีธนาคารเสร็จ
ก็ผมทำตามตรงนั้นจบแล้วครับ
เพราะว่าเขาจะเดินหน้า
เรื่องนี้ตอนไหนผมก็ไม่ทราบนะครับ

นี่ฮะระหว่างที่นายกอบตกะเปียดกำลังให้สัมภาษณ์กับนักข่าวอยู่เนี่ย
มี ผู้ชายคนนึงเนี่ย คือเขาอาจจะเห็นแล้วเขาก็ทราบเรื่องราวของหรือว่าติดตามข่าวอยู่
เขาเห็นเขาเดินเข้ามาถามเลยนะฮะบอกเอ๊ะตกลงยังไงเรื่องของคณะกรรมการวัดเพ็ญญาติ
เรื่องเส้นทางการเงินของวัด จะตรวจสอบไหมบัญชีของวัดหรือจะอะไรยังไงมันมีแค่นี้
หรือก่อนหน้านี้มีแบบไหนหรือมีมากกว่านี้คือทางนายบำรุงนายกอบตกะเปียด
กับทางผู้ใหญ่บ้านที่มาด้วยกันกับพระลูกวัดเพ็ญญาติเนี่ย คือวงแตกเดินหนีคนละทิศคนละทางเลยนะฮะ
คือวัดเนี่ยเราต้องทำอะไรตรงไปตรงมาตอนนี้ไม่มีอคตินะครับผมเนี่ยปู่ย่าตาทวดเนี่ยสร้างวัดนี้มาผมเกษียณมาเนี่ยผมก็อยากให้วัดเนี่ย
เรียกศรัทธากลับคืนมา ใช่ใช่เนี่ยอย่างวันนี้ก็คือ

นี่ถามไปถามมานี่

ตอนนี้เกษียณแล้วเป็นชาวบ้านในพื้นที่นั่นแหละ
คือพอเห็นว่าทางคณะกรรมการวัดกับนายกอบตเอาเงินของวัดมาฝากเนี่ย
แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่ออยู่นี่เดินเข้ามาถามเลย
คือพันหน่วยทักษิณนี่บอกผมเนี่ยเกิดที่นี่ร่วมสร้างวัดเพ็ญญาติมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย
เพ็ญญาติปัจจุบันเนี่ยเห็นว่ามันผิดหลักธรรมทางพุทธไปเยอะนะ
มุ่งเน้นเรื่องการจัดหาสิ่งปลูกสร้างหาเงินเข้าวัดมีจุดขายของ
อะไรพวกนี้คือมันไม่ใช่แล้ว แล้วเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เหมือนกับ ค่ะ
ใครหลายคนที่ถามทั่วประเทศจะจบแค่คืนเงินหกแสนเหรอ
จะจบแค่เอาเงินไปฝากแบงค์เหรอ จะไม่ตรวจสอบอะไรเพิ่มเติมเลยเหรอ นี่แหละที่มันจะทำ
ไม่คล้ายๆภาพยนตร์เรื่อง คืนบาปพรหมพิรามเนี่ยผมจะบอกให้ เนี่ย เนี่ย วันข้างหน้าเนี่ยลูกหลานผมวันหน้าก็ว่าอยู่ที่ไหนคนนครคนนครเสื่อมเนี่ยมันไม่ได้ เราต้องตรงไปตรงมาทำอะไรเนี่ยนะครับ เมื่อวานมันมีภาพออกมาเขาไปซื้อกาแฟที่ร้าน
นี่นี่วันข้างหน้าที่ผมบอกว่านครศรีธรรมราชจะเป็นเมืองเสื่อม
จากเมืองจากเมืองพระกลายเป็นเมืองพระเสื่อมอะ
ต้องตรงไปตรงมาอย่าไปกลัวทำอะไรเนี่ยต้องไม่อบอุ้ม
ต้องตรงไปตรงมาวัดเนี่ยต้องเป็นวัดนะครับ
ไม่ใช่วัดเนี่ยกลายเป็นอะไรมันไม่ได้นะครับ
ผมเนี่ยผมไม่กลัวหรอกอิทธิพลคุณก็รู้คนเป็นผู้กลับมาเป็นสิบกว่าปีอย่างเงี้ยมันกลัวอะไร
นึกออกไหมพอเกษียณมาปุ๊บเนี่ยเราอยากให้วัดเนี่ยเป็นที่พึ่งของคน

ไป เทศนาธรรมะแนวตลกโปรกฮาหรือว่าไม่ได้เป็นการเทศธรรมะ
ไปเอาคำคมจากโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยแล้วเอามาโพสต์อย่างเงี้ย
คือทางพันธบททักษิณเนี่ยไม่ชอบตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
คิดว่าไม่เหมาะสมอยู่แล้วแล้วพอมารู้ว่าเอ้า
เสพเมถุนต้องปราชิกอย่างนี้ก็เลยอยากให้ตรวจสอบย้อนหลังด้วย
ทางสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตและประพฤติมิชอบในวงราชการนะครับ
วันนี้ได้ส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่มาหาข้อมูลเชิงลึก
เกี่ยวกับเรื่องของทิศกาโตะเรื่องการใช้จ่ายเงินวัดด้วยนะฮะ
รวมทั้งเรื่องการเอาเงินของวัดหกแสนบาทไปรอบล่าสุดเนี่ย
ที่บอกว่ายืมไปแล้วจะตรวจสอบเส้นทางการเงินของวัดเพ็ญญาติย้อนหลังไป
ในช่วงที่ทางอดีตพระกาโตะเขาบวชมาอยู่ที่วัดเพ็ญญาติสองสามปี
โดยเฉพาะช่วงที่ทำหน้าที่รักษาการเจ้าอาวาสวัด
แล้วก็ดูแลบัญชีวัดว่าตกลงมีการเบิกเงินวัด
หรือว่าเอาเงินมาใช้จ่ายตรงไหนแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
แล้วมันก็มีประเด็นต่อเนื่องแล้วก็ต้องขยายผลตรวจสอบต่อ
ก็คือเรื่องของพระคนกลางเพราะว่าเกี่ยวเนื่องกับเรื่องเงินด้วยนะคะ
พระคนกลางก็เป็นคนกลางเจรจากับนางเสาตองว่าจบเรื่องนะอะไรอย่างนี้
เงินได้ทองไปแล้วจบเรื่องนะครับก็จะเป็นคนกลางไปเจรจากับนักข่าว
เงินสามแสนที่ทิศกาโตะบอกว่าให้กับพระคนกลางรูปนี้
แล้วก็จะเอาไปให้กับนักข่าวแต่นักข่าวไม่รับเงิน
ตอนนี้ก็ยังอยู่กับพระคนกลางเหรอ?
พระคนกลางถูกออกไหมจับคดีค้างเก่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดอะอืม

นั้นคดีเช็คค่ะพรบเช็คเหมือนจ่ายเช็คเด้งค่ะ

ใช่ค่ะนี่ตามตัวไม่เจอเลยนะ
คือทิศกาโตเขาบอกไอ้ส่วนหกแสนที่ยืมเงินวัดไปเนี่ย
ส่วนหนึ่งก็คือสามแสนให้กับเนี่ยหลวงพี่ดอน
แล้วคือจะเอาให้นักข่าวแต่นักข่าวเขาปฏิเสธการรับเงิน

งั้นก็สามแสนยังอยู่กับหลวงพี่ดอนหรือเปล่าพี่อุ๋ย

แล้วยังไม่เจอตัวแล้วเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีเช็คเด้งอะ

แต่กาโตะเขาเอาหกแสนเขาบอกเขาบอกเขาเงินเงินเก็บส่วนตัวเขาเอามาคืนวัดไปก่อน
ก็ไม่รู้ก็ต้องตามตัวพระคนกลางอะที่แน่ๆเพราะว่าสำคัญหลายเรื่องเลยอะ พระ ครับ

ณัฐพัฒน์วชิโรเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดนครศรีธรรมราชฝ่ายมหานิกายบอกว่าตอนนี้สำนักงานเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลต่างๆนะคะเตรียมนำเสนอให้กับคณะสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่พิจารณาเอาผิดทางวินัยสงฆ์กับพระคนกลางค่ะ คือเมื่อคืนนี้ค่ะตำรวจสภ.อืม เมืองนครศรีธรรม
ไปที่วัดวังตะวันออก
ตามหาตัวหลวงพี่ดอนพระคนกลาง

กุฏิที่หลวงพี่ดอนอยู่เป็นประจำปิดเงียบและตัวเองก็ไม่อยู่
คุณผู้ชมคุณผู้ชมที่ตามข่าวกับเราเห็นใช่ไหมว่านักข่าวก็พยายามจะไปหา
ใครก็พยายามจะไปหาเผื่อหลวงพี่ดอนเนี่ยจะชี้แจงอยากจะพูดอะไร
คือไม่เจอตัวแล้วอะตั้งแต่เป็นข่าวหายไปไหนก็ไม่รู้

เที่ยงวันนี้ผู้กำกับสพ.
เมืองนครศรีธรรมราชนำกำลังไปพร้อมหมายจับเลยนะคะหมายจับความผิดเรื่องของเช็คเด้งอะค่ะความผิดตามพรบเช็ค สองหมายนะพี่อุ๋ย เออเมื่อวานเราเล่าไปหมายหนึ่งเนาะ อ่า สองหมาย
ตำรวจบอกสองหมายอะ เนี่ยค่ะ สองคดีสองหมาย เช็คเด้งนะ อ่า
พระครูวินัยทรสุวิจักรปัญวโรหรือหลวงพี่ดอน
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดวังตะวันออก
ก็คือเป็นชื่อตามตามหมาย
ก็คือเป็นชื่อประจำชื่อปกติเขานะไม่ได้เป็นชื่อในทางพระนะคะ
ก็เลยบอกว่าคือพระดอนเนี่ยเป็นพระที่บวชในจังหวัดพัทธลุง
มาจำพรรษาที่วัดวังตะวันออกสิบกว่าปีแล้วค่ะ สิบกว่าปี
ใช่ค่ะตั้งแต่สมัยเจ้าอาวาสรูปเก่า
คือท่านเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันท่านบอกว่าท่านเพิ่งดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสได้ไม่นาน
ตามปกติถ้าไม่มีเรื่องสำคัญอะไรก็ไม่เคยได้พบหน้าพูดคุย
ไม่รู้มาก่อนเลยว่ามีหมายจับหลายหมาย
ตอนนี้ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าอาตมาเองก็ติดต่อพระดอนไม่ได้
ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนไม่รู้ว่าไปทำอะไร
แต่ถ้ามาจำพรรษาอยู่ที่วัดวังตะวันออกตั้งสิบกว่าปีแล้วอะ

ไม่แล้วแล้วคดีตามพรบเช็คที่เราเล่าไปมันปีหกหนึ่ง

น่ะสิคะไทม์ไลน์มันเลยสับสนมากเลย
นี่ขนาดเจ้าอาวาสบอกยังติดต่อผู้ช่วยเจ้าอาวาสไม่ได้เลยนะเนี่ย
โห ปกติเนี่ยท่านโดนได้มานั่ง คุยนั่งอะไรกับอาจารย์บ้างไหม ก็ไม่เคยได้คุยส่วนมากก็นอกจากว่าตาเนี่ย มีเคยมาได้มามีแกก็เรียกว่า อาจารย์อาจารย์มานี่เดียวเลย นั่นก็ได้ไป อ๋อ ก็ได้ไปนั่งใช่ไหม แต่ว่าแต่พ่อแม่
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านหลังนึง
เป็นบ้านของครอบครัวหลวงพี่ดอนค่ะ
ไปถึงได้เจอพ่อของหลวงพี่ดอนนะคะ
พ่อบอกว่าพ่อไม่รู้เรื่องอะไรจริง
พ่อป่วยพระดอนก็ไม่ได้กลับบ้านนะ
แล้วพ่อของพระดอนก็หลบเข้าไปในบ้านเลยนะคะ
ก็ไม่ได้คุยอะไรกับนักข่าวอีกก็ให้ข้อมูลสั้นแบบนี้
ต้องขอบคุณพ่อนะคะที่ให้ข้อมูลนะคะ
เราก็ไปที่บ้านเราก็ไม่แน่ใจว่าพระดอนกลับไปหาครอบครัวที่บ้านหรืออะไรหรือเปล่า
รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดบอกว่า
ตำรวจใช้เวลาไม่นานหรอกค่ะเดี๋ยวจับพระดอนได้แน่ค่ะ

ใช่ค่ะแล้วจะสั่งสอบตำรวจในพื้นที่ค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ

กพร่องในหน้าที่หรือเปล่าเขาอยู่ในพื้นที่คุณมากี่ปีเนี่ย

นี่ค่ะต้องตรวจสอบด้วยค่ะว่าตำรวจในพื้นที่ไม่รู้เลยเหรอ
เพราะผู้ต้องหาตามไหมจับมาบวชเป็นพระอยู่ที่นี่
ไม่ได้ตามคดีให้เขาหรือยังไง
พอมาเป็นข่าวตอนนี้มากันก็เขาก็ไม่อยู่แล้วนี่นะฮะ
ท่านผู้ชมครับ ก็หลังจากที่มันมีคลิปตามโซเชียลต่าง
ที่จะเห็นว่าเออทิศกาโตะไปไหนคนก็ไปรุมร้อมขอถ่ายรูปใช่ไหม

หรือว่าไปคอมเมนต์ไปโพสต์ให้กำลังใจสู้ก็มีอะไรอย่างนี้

เจ้าของร้านขึ้นป้ายหน้าร้านแบบนี้เลย
บอกร้านพยอมดอกไม้สด
ไม่ขอสนับสนุนให้พุทธศาสนิกชน

โอ้โหเราก็ต้องไปถามหน่อยนะครับ

คุณอลิสมันนะฮะอายุห้าสิบปีนะครับ

บอกว่าติดตามข่าวเฉาเรื่องของกาโตะกับตองเนี่ยมาอย่างต่อเนื่อง
ยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย

แล้วยิ่งหดหู่มากขึ้นไปอีก
ก็คือการปรากฏคลิปของกาโตะ
ไปไหนมาไหนมีคนตอนรับเซลฟี่ถ่ายภาพ
หรือฝั่งผู้หญิงไปออกรายการทีวี

พี่อลิสมันบอกว่ามันไม่เหมาะสม
แล้วมันจะเป็นการสร้างเป็นการส่งเสริมค่านิยมแบบผิด
ทั้งสองคนเนี่ยทำให้ศาสนาเสื่อมเสีย
แต่ทำไมกลายเป็นเหมือนกับดาราโด่งดังมีชื่อมีเสียงไปได้
ก็เลยขอเป็นส่วนหนึ่งในการเรียกร้องเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เนี่ยแล้วก็ตัดสินใจขึ้นป้ายอย่างนี้เลยเพื่อต้องการสื่อให้คนที่ผ่านไปผ่านมาได้เห็น
แล้วก็ตระหนักในการช่วยกันรักษาพระพุทธศาสนา
เราเป็นคนไทย ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ ถูกไหม ครับ
ซึ่งเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับศาสนานะครับ แล้วทีนี้ไอ้การที่มีข่าวแบบนี้ออกมา
ครับ นี่ก็เลยอยากทำป้ายนี้ว่าฉันเป็นคนหนึ่งที่ไม่ส
พุทธศาสนิกชนต้องไปเอากับพระ เราพุทธศาสนิกชนมีหน้าที่คือบำรุงพุทธศาสนา
อืม แล้วตัวพระเองก็ต้องปฏิบัติให้ดีด้วย
นี่ค่ะคือตอนเช้าที่ผู้สื่อข่าวของเราที่นครศรีธรรมราชไปคุยด้วยเนี่ย
พี่อริสมันยืนยันบอกถ้าเกิดจะมีคนบอกให้ถอดป้ายนะ
หรือเจ้าหน้าที่มาบอกเนี่ยยังไงก็ไม่ถอด

ยังไงถือว่าเป็นสิทธิ์ส่วนบุคคลเขาจะขึ้นป้ายตรงนี้
แล้วในร้านนี่มีมีป้ายอยู่ด้วยนะฮะในร้านนี่มีป้ายอยู่ด้วย
มีไหมเขาเขียนเอาไว้ในร้านนะ
บอก คนขายปากหมาจะพูดจาคุณลูกค้าระวังปาก
พี่อริสมันเขาขึ้นป้ายไว้อย่างนี้
ไม่รู้อันนี้อาจจะขึ้นไว้ก่อนหน้าหรือเปล่าหรือยังไงไม่รู้นะฮะ
แต่ล่าสุดนี้เห็นบอกยอมถอดป้ายแล้วไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่พี่อุ๋ยเห็นได้โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คของเขาเอง
ขออนุญาตปลดป้ายลงค่ะทางผู้ใหญ่ไม่อนุญาต
ขออนุญาตปลดป้ายข้อความนี้เลยนะ
เนี่ยค่ะแล้วก็แฮชแท็กถ้าไม่เกรงใจเจ๊เจี๊ยบไว้สักสองวัน
อื ม อ้าว อย่างนี้ ค่ะ